คุณผู้ชมค่ะไปดูความสามารถของเด็กไทย
เขาบอกว่าเด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงนะคะ
สำหรับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลละงูจังหวัดสตูนค่ะ
ต้องบอกเลยว่าความสามารถของน้องไม่ธรรมดา
เพราะว่าประดิษฐ์เครื่องตัดไข่ครอบได้สำเร็จ
คว้ารางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศมาด้วยนะคะ
หน้าตาแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกกันว่าไข่ครอบนะคะ
เป็นวิธีการถนอมอาหารด้วยการนึ่ง
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวประมงพื้นบ้าน
แถบริมทะเลสาบสงขลาที่ทำกันมานานแล้ว
เมื่อนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลละงูจังหวัดสตูน
ได้ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดสงขรานะคะ
ทั้งยังรับประทานกันอย่างแพร่หลายด้วย

ถ้าหากพัฒนาทำเครื่องตัดไข่ครอบได้
ก็จะสามารถลดเวลาในการตัดเปลือกไข่ลงได้มากเลย

และประดิษฐ์เจ้าเครื่องนี้เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น

สามารถตัดเปลือกไข่ได้ครั้งละแปดฟอง

จะสามารถตัดเปลือกไข่ได้มากถึง สี่ร้อยแปดสิบ ฟอง
ซึ่งมากกว่าการตัดเปลือกไข่ด้วยมือถึงแปดเท่าเลยทีเดียวจ้า

เราทำเพื่อขึ้นมาเพื่อจะให้ลดเวลาในการตัดเปลือกไข่

คือเราช่วยกันคิดว่าทำยังไง
เพื่อให้การตัดไข่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ
มันทำได้เร็ว และก็ประหยัดเวลา
สำหรับวิธีการใช้เครื่องตัดไข่ครอบนะคะ

เพียงนำไข่เป็ดมาทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้ง
แล้วนำไข่เป็ดมาวางในช่องวางไข่
จากนั้นก็เปิดสวิตช์ให้เครื่องทำงาน
เครื่องก็จะตัดเปลือกไข่ได้ครั้งละแปดฟอง

ก็เริ่มจากนำไข่มาแยกระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน
แล้วนำเฉพาะไข่แดงมาใส่ไว้ในเปลือกไข่ที่ล้างสะอาดแล้ว
ก่อนจะนำไปนึ่งโดยให้โรยเกลือป่นลงบนไข่แดงเล็กน้อยก่อน
เพิ่มอรรถรสรสชาติอร่อย
ซึ่งไข่ครอบนี้นะคะสามารถเก็บไว้ได้นานถึงสิบวันเลยทีเดียวค่ะ
เครื่องตัดไข่ครอบเป็นผลงานของเด็กชายธีทัศน์เล่งเจ๊
และเด็กหญิงชนขออภัยนะคะชนทดาแดหวันและเด็กหญิงสสิวิมลปราบปัญจะ
ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ
ในการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์
และรางวัลชนะเลิศระดับเขตระดับภาค
ในการประกวดงานศิลปะหัฐกรรมอีกด้วย
ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่มีต้นทุนต่ำ

ขณะนี้นะคะมีผู้มาติดต่อขอซื้อผลงานชิ้นนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นสิ่งประดิษฐ์เหรียญ ทองซะด้วย ค่ะ
เขาบอกว่าที่ปากใต้นะคะขาย
เวลาเขาแยกเอาไข่แดงออกมาทำไข่ครอบแล้ว

มาย้อมมาแบบมาแช่ลงไป

เพื่อให้เหนียวให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ

เด็กคิดได้ยังไงคุณชนะ

ใช่ค่ะมีคุณผู้ชมทางบ้านตั้งชื่อลูกวัวมาว่า